ที่ชนบุรีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาหัวร้อนนะฮะ
โมโหแล้วก็คลุมคลั่งพังข้าวของในบ้าน
ในบ้านของตัวเองนั่นแหละจนเสียหายหมดเลย
นี่เขาต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาดูให้หน่อย ค่ะโอ้โห
ถามว่าโมโหอะไร เขาโมโหคือเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

เพื่อนบ้านต้องมาอธิบายให้เข้าใจบอกมันกดไม่ได้

แต่พังหมดแล้วครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
นี่สพพานทองก็ต้องมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่นึกว่าช้างป่าบุกนะคะเนี่ยสภาพบ้านอะ
ไม่ใช่ฮะนี่พังข้าวของในบ้านตัวเองนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสามปี
ตอนมาถึงเนี่ยเขายังอยู่ในบ้าน
ต้องเจรจากันอยู่ชั่วโมงกว่าเมื่อคืนนี้
ตะโกนเรียกตั้งนานกว่าจะยอมเปิดประตู

คือตอนที่เขาออกมาก็พยายามสอบถามว่าทำไปเพราะอะไรเนี่ย

แต่เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
คือเขาก็เหมือนกับจะเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย

มันใช้แทนกันไม่ได้มันไม่ใช่บัตรเงินสด
เขาก็โมโหไม่พอใจอะไรก็ไม่รู้
กลับมาถึงบ้านตัวเองก็เนี่ยปุงปังปุงปังใหญ่เลย
เดี๋ยวฟังเพื่อนบ้านหน่อยนะฮะ คล้ายๆเก็บกฎนะครับ เพราะพวกเพื่อนๆก็มาเตือนกันหลายคน
เขาก็ไม่ไม่ค่อยฟัง เขาบอกถามเขาว่าเป็นอะไรเป็นเขาก็ไม่พูดกับเราเขาก็ไม่ยอมให้คำตอบกับเราเพราะ
รู้จะช่วยอะไรเขาก็ไม่ได้ แล้วเขาก็ พอไม่พอใจอะไรเขาก็ทำทุบบ้านเขาเอง
คนข้างเคียงก็จะลำบากนะครับ

แต่พอเผาคนบ้านข้างบ้านข้างเคียง

ดีไหม ก็สติเขาดีนะครับเขาก็เป็นคนปกตินะครับ

ห่วงสุดก็คือบ้านหลังอื่นที่อยู่ใกล้นี่แหละ

ลุกลามไปโดนหลังอื่นด้วยจะยุ่งไปกันใหญ่

แต่แม่เขาก็ทนไม่ไหวแม่เขาก็ไปอยู่บ้านญาติ
เพราะเขาจะมีอาการลักษณะเก็บกฎคลุมคลั่งนี่นะฮะ
ส่วนแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยโมโหร้าย
ชอบทำลายข้าวของในบ้านเป็นแบบนี้มาตลอด
คือเหตุผลมันคงมีอีกหลายเรื่องผมว่านะ

แล้วเขาก็ แล้วเขาเคยไล่ตีป้าไหม
เขาไม่ไล่ตีหรอกแต่มันตีบ้านมันก็ด่าฉันสารพัดฉันต้องหนี
ลุกไม่ได้นะติดเตียงอันนั้นน่ะ ฉันต้องหนีไม่หนีเดี๋ยวมันอ๋อแม่ต้องหนี

ตอนนี้อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ทำยังไง

ลูกสาวไปด้วยเถอะฉันอยู่ไม่ได้
แดงใจทุกบ้านฉันหนีห้าครั้งข่าว
ของหมดแล้วแล้วบ้านก็ไม่ใช่บ้านของฉันด้วย

จำนำจำจองเขาไหมเนี่ยเจ้าของเขายังไม่มาดูเลยเนี่ยเจ้าของเขาดีเหลือเกินอะ เช่าเขาอยู่ แบบก็บ้านของ
ฉันเดี๋ยวฉันไปจำนำไว้ไง แม่ก็กลุ้มใจ
แต่เจ้าหน้าที่มาช่วยแล้วนะฮะคงนำไปบำบัดรักษาก่อนในช่วงแรกครับ ใช่ค่ะ